สวัสดีครับผมมาถ่ายทองครับ ค่ะ อันนี้แจ้งไปแล้วนะคะ
แจ้งไปแล้วทำไมถึงเลื่อนหลายรอบขนาดนี้ครับ
ก็คือได้ยินเห็นข่าวนี่แหละค่ะก็เลยมาแจ้งความวันที่สิบเจ็ด
ก็เขาก็นัดมาอีกทีวันที่สิบเก้าแล้วเขาก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าได้แน่นอน
ก็เลยพอมาถึงวันที่ยี่สิบเก้าเขาก็โทรมาเลื่อน
เขาบอกว่าขอเป็นวันที่สิบได้ไหมก็เลยบอกเขาว่าไม่ได้ไม่ยอม
หนูมาถ่ายทองต้องเอาคืนหนูสิเขาบอกว่าเขาป่วย
คอเคล็ดลุกขึ้นมาเปิดตู้ไม่ได้ไม่รอค่ะ
คือจะเอาคืนพรุ่งนี้วันนี้ก็ได้เหมือนเหมือนเขาโกงเลยนะ
เหมือนไม่เชื่อเขาหรอกยังไงก็ต้องเอาคืนให้ได้
เจ๊หมวยคะขอถามขอถามรายละเอียดนิดนึงของของคุณชำนิจำคุณชำนิได้ไหมคะ
ค่ะค่ะของคุณชำนิเนี่ยอันนี้เราก็ยอมรับนะคะว่าเกิดการผิดพลาด
แต่อันนี้บอกตรงนะคะว่าไม่ได้เจตนาที่จะโกงของลูกค้า
เจอเอ่อไปเอาทองได้ที่สอนอราชบุรณะ
นะคะแต่อันนี้เดี๋ยวบอกเจ๊หมวยไว้ก่อน
คือดิฉันเนี่ยไม่มีอำนาจตามกฎหมายอันนี้คือแค่ช่วยกันคุยนะคะ
เดี๋ยวไม่รู้ตำรวจเขาจะคุยกับเจ๊หมวยอย่างไรนะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาตามนัดค่ะรายการเราอะค่ะมาตามนัดนะคะแต่ว่าการคืนทองจัดการเรื่องทองกัน ไม่ได้ไปตามนัดแล้วไม่รู้ว่านัดเนี่ยจะเลื่อนไปอีกกี่นัดนะคะ วันนี้ที่จะคุยกับเรามีทนายซึ่งดูแบบภาพรวมให้เลยนะคะคือลงมาดูภาพรวมให้กับทุกคนเลยนะคะคนที่กระตุกเรื่องนี้ขึ้นมาเจ้าตัวน่ะได้ไปแล้ว
แล้วก็คนที่เหมือนนัดแล้วแต่ยังไม่ได้และคนที่ยังไม่ทันจะได้โดนเลื่อนนัดอีกแล้วนะคะ
วันนี้สี่คนจะคุยกันกับเราในรายการถึงกรณีร้านทองแถวแถวประชาอุทิศสิบนะคะ
ท่านแรกค่ะประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะคะทนายรัชพลศิริสาคร
อีกหนึ่งท่านอันนี้ก็ความแซ่บของคลิปนี่แหละค่ะทำให้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
ตอนนี้เป็นตัวตั้งตัวตีให้คนอื่นอื่นที่โดนด้วยนะคะอีกหนึ่งท่านใจดีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

และอีกหนึ่งท่านไม่รอแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาทองคืนมาคุณเอื้องฟ้าบุญบรรลุสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

ขอท่านแรกก่อนเลย
เนี่ยเห็นไหมคุณลุงชำนิ
เพราะความใจดีเราหรือเปล่า

เอาอย่างนี้ก่อนนะคะถ้าถ้านับตามที่คุยกันในรายการเรา

นัดผ่านรายการเราเนี่ยคือ ยี่สิบหก พฤษภาคมถูกต้องเนาะ
แล้วพอจบรายการเราไปก่อนถึงยี่สิบหก
มีการโทรคุยโทรตามโทรนัด

ไม่มี วันที่ยี่สิบหกคุณลุงไปที่สนราชบุรณะไหมคะ ไป
คุณลุงไปไปตั้งแต่กี่โมง

ตอนเช้า ตั้งแต่ ตอนเช้า สองโมงสองโมงตอนบ่าย

บ่ายสองอะไปถึงปุ๊บเจอผู้เสียหายคนอื่นที่มารอเอาทอง
ยังไม่เจอเลยเขานัดสามโมงนะ

ผมกลับก่อนแล้ว ร้านทองก็บอกให้ผมกลับมา
ร้านทองบอกโทรมาเหรอหรือโทรหา ก็โทรหาแฟนผมเลย
วันนั้นคุณลุงไปกับใครคะ ไปคนเดียวแล้ว ไปคนเดียว
เจ๊หมวยใช่ไหมที่เป็นคนโทร เขาโทรหาแฟนผมที่ที่บ้านเนี่ย
อ่าโทรหาแฟนคุณลุงบอกว่าอะไรคะ ให้กลับมา
กลับมาที่ที่อยู่ที่พัก กลับบ้าน กลับบ้าน
บอกให้ลุงสมิกลับบ้านแล้วไงต่อ เขานัดมาวันที่หนึ่ง
หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะวันสองวันนะคะ
วันที่หนึ่งสามโมงเช้า อ่า นัดเจอกันเก้าโมงวันที่หนึ่งมิถุนายน
จากวันนั้นที่ไปรอคือวันที่ยี่สิบหก
นะคะ อะ จนถึงป่านนี้
วันนี้เขาก็โทรมา โทรหาคุณลุงหรือโทรหาภรรยาคุณลุง
ไม่ต้องไปสอนอนะเดี๋ยวไปเอาที่ที่บ้านก่อน
ผมจะทำไง วันที่หนึ่ง แล้วนัดวันไหนที่แบบ

ตอนแรกหกโมงตอนนี้เปลี่ยนเป็นทุ่ม
อ้าวแล้วตอนแรกที่นัดกันตอนเก้าโมงเช้าไปไหนแล้วล่ะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันก็บอก
ไปต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัดอีกแล้ว อ่าแล้วเขาก็เลยนัดเราวันเดียวกันนั่นแหละ ไปต่างจังหวัด
แต่ว่าเป็นหกโมงเย็น
อันนี้เปลี่ยนเป็นทุ่ม ทุ่มหนึ่งวันเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมคะ
แต่เขาอยู่ต่างจังหวัด บอกกลัวมาไม่ทัน ให้ผมรอที่สอนอ
ตอนทุ่มหนึ่งอันนี้ของคุณลุงเนี่ยที่เขาจะนัดเจอทุ่มหนึ่ง
วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยให้เจอที่ร้านเขาที่บ้านคุณลุงหรือว่าที่สอนอคะ
ตอนแรกก็บอกที่บ้านผมบอกไปสอนอดีกว่า
แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่บ้านอีก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้
แล้วตกลงตอนนี้เขานัดลุงที่ไหนคะเนี่ย
น่าจะที่บ้านทุ่มหนึ่ง อย่าน่าจะสิ
แต่เขาบอกอย่างนั้นว่าเอาไปรับที่บ้านไงที่ที่ร้านที่ร้านทองไง
ให้คุณลุงชำนิไปหาได้เลยที่ร้านทองเขา ครับ ที่ร้าน
ทุ่มตรงวันที่หนึ่ง แต่ต้องรอเขาบอกเขามาอยู่ต่างจังหวัด

วันนี้ช่วงสองสามโมงนี้
แล้วเขาอยู่ต่างจังหวัดคือวันนั้นเขาอยู่ต่างจังหวัด

ตั้งแต่วันนั้นแหละแต่วันนี้เขาบอกอยู่ต่างจังหวัดเอง
คุณลุง ผมก็ไม่รู้จะเชื่อใคร
เอางี้นะวันที่วันที่เรามาออกรายการกันเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเจ๊หมวยขอเวลาอุ้ยเกือบเกือบสองสัปดาห์นะใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าคือที่ต้องที่ต้องขอเวลาเป็นวันที่ยี่สิบหกตอนนั้นเนี่ย
เพราะว่าไปต่างจังหวัดแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ย เข้าโรงพยาบาลป่วย
ตั้งแต่ตอนนั้นนะพอออกรายการเราเสร็จปุ๊บ
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบหกซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เจอกันเนี่ยนะคะ

ปิดจนถึงถึงวันที่เรานัดไปสอนอเลยใช่ไหม

เอาอย่างนี้จากวันที่ยี่สิบหกวันนี้เราคุยกันวันที่สามสิบนะ
จากวันที่สิบหกไม่ได้เจอกันเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงวันนี้ผ่านร้านเขาบ้างไหมคะ?

มีมีลูกน้องก็ขายขายของขายพระ

คุณลุงชำนิติดแปะไว้ก่อน
เดี๋ยวกลับมาเราสองคนมีปัญหากันแล้วแหละ

ใจดีตั้งแต่วันนั้นแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่คุณพีรพัฒน์ขอมาท่านนี้ก่อน
เพราะว่าอันนี้นี่ก็รอบล่าสุดใช่ไหมคะ
คุณเอื้องฟ้าเล่าให้ฟังหน่อยยังไงไป
ไปยังไงอะไรยังไงกับเขาตั้งแต่วันไหนคะ
ก็คือเห็นข่าวค่ะ ค่ะ เห็นข่าวคนนี้ก็เลย อ่าเห็นข่าวคนนี้ เห็นข่าวคนนี้
แจ้งความวันที่สิบเจ็ดแล้วสิบเก้าเขามีนัดกัน

เขานัดเขาบอกว่าขอเวลาสิบวัน
วันที่เป็นวันที่ยี่สิบเก้าได้แน่นอน

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจำได้ไหม
เราเราเอาทองไปไว้ที่ร้านเขาใช่ไหมคะ

ห้าพันเอ๊ะน้ำหนัก

แล้วก็พอเห็นเห็นคุณพีรพัฒน์

แต่ว่าพออีกสองวันถัดมาคือวันที่สิบเก้าค่ะ

เราไปด้วย เราเจอใครบ้างคะ ไป
ก็มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งเพิ่มอีก เยอะไหมคะที่เราเจอ ก็หลาย
คนค่ะอ่าเราไปถึงแล้วเราไปแจ้งความไว้ว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่ารอคุยเขาส่งตัวแทนมาคุย อืม วันนั้นที่สอนอตอนเราไปแจ้งความ
เป็นผู้ชายผู้ชายอ้วนนิด

เป็นญาติไหมหรือเป็นลูกน้อง

เขาไม่ได้บอกค่ะเขาบอกว่าทางร้านส่งมา
ทางนั้นส่งมาแล้ววันนั้นที่เขาตกลงกับผู้เสียหายเขาพูดว่าอะไรบ้างคะ
เขาบอกว่าวันนั้นน่ะตำรวจเขาโทร
เขาบอกว่าเขาโทรคุยกับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าขอเวลาสิบวันวันที่ยี่สิบเก้าได้แน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนัดทุกคน จากวันนั้น ไปอีกสิบวันคือยี่สิบเก้า ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานใช่ไหมคะพอยี่สิบเก้าปุ๊บยังไงต่อ
พอวันที่ยี่สิบแปดช่วงเย็น
โดยยี่แปดก่อนเอาด้วยอ้าวยี่แปดเขาโทรมาเลื่อนไง
บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปสอนอแล้วเจ้าของร้าน

เขาบอกว่าขอเลื่อนเป็นวันที่สิบได้ไหม

มิถุนายนอ้าวจะเลื่อนไปวันที่สิบแล้วไงต่อคะ
ค่ะเขาโทรมาเลื่อนไปวันที่สิบมิถุนา

ที่แรกก็ง่วงนอนอยู่ค่ะเพิ่งออกกลับมาก็เลย
ก็เลยยังไม่ได้นี่กับเขาพอคิดได้อีกทีก็โทรกลับไปหาเขา

ก็เลยบอกว่าหนูไม่รอแล้วนะหนูจะขอ
เขาบอกว่าคือว่าตอนนี้พี่ป่วยอยู่ คอเคล็ดพี่ลุกไปเปิดตู้ไม่ได้
มันไม่เกี่ยวกับคนถ่ายทองเลยนะ
เขาบอกถ้างั้นพี่ขอวันที่สามเอ็ดแล้วกัน
เดี๋ยวพี่จะส่งให้ให้คนเอาไปให้ที่สอนอ

เขานัดคุณเอื้องฟ้าคนเดียวหรือว่าทราบไหมคะว่าเขานัดคนอื่นด้วยไหมพรุ่งนี้

คือโทรไปไปขอเขา
แต่ก็ไม่เชื่อคำพูดเขาว่าจะได้ไหม
ก็เลยต้องติดต่อคุณหนุ่มเนี่ย
อ่า เอางี้นะสรุปของคุณลุงชำนิเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ต้อง
นัดให้ไปเอาที่ร้านทอง
ทุ่มตรงวันที่หนึ่งมิถุนายน

ของคุณเอื้องฟ้าเอาสุดท้ายหมดจดเลยเนี่ยที่คุยกัน
นัดที่สนราชบุรณะวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดถูกนะคะ

คืออันนี้คือเขาบอกว่าเขาป่วยใช่ไหมคะ

ก็เลยลุกไปเปิดตู้ตู้คือตู้เซฟใช่ไหม

ทีนี้มาคุณหนุ่ม

อันนี้ทนายดิฉันรู้คุณเป็นใครในเรื่องตอนนี้คะ
เป็นผู้รวบรวมผู้เสียหายที่ยังไม่ได้ทอง
แล้วก็มากดดันทางตำรวจ
หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้แบบเร่งรัดให้ได้คืนเร็วที่สุดอย่างนี้ครับ
คุณหนุ่มเอาอย่างนี้นะคะคือของคุณหนุ่มเนี่ยสองบาท

ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ไล่เลียงดูแล้วนะคะเอ่อเอาเข้าไป
เอาเข้าไปให้เขาตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน

ไม่มีนัดแต่มีกำหนดภายในสี่เดือนครับ

แล้วเลื่อนบอกว่าไปต่างจังหวัด

พฤษภาบอกว่าเจ้านายเข้าโรงพยาบาล
ไม่สามารถเปิดตู้ได้ ให้มาวันที่ อ่า

ทีนี้ผมก็เลยไปแจ้งความที่สอนอราชบุรณะ
ทางตำรวจที่รับเรื่องของผมมาร้อยเวร
เขาก็เลยโทรไปที่เจ้าของร้านเจ๊หมวยนี่แหละ

หมวยก็ตอบไปว่าวันที่สิบเอ็ด

แต่พอถึงวันที่สิบเจ๊หมวยโทรมาบอกว่า

ฉันขอไปงานศพพ่อก่อนได้ไหม
แล้วผมก็เลยบอกว่าไม่ยอมว่าผมยังไง
ผมก็ต้องได้คืนภายในอาทิตย์นี้
เขาก็เลยบอกว่าอ่างั้นเป็นวันที่สิบสองนะให้

แต่จะฝากทางพนักงานที่ร้านไว้ให้

ก็ปฏิเสธว่าเจ้านายอะไรนะผู้จัดการไป

นั่นแหละต้นเหตุของไลฟ์ใช่ไหมคะ
ว่ามันทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเราก็มารู้ทีหลังว่าคือเจ๊หมวยคือคนไหน
คนที่เราคุยคือเจ๊หมวยนั่นเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ

จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ได้แปลสภาพจากผู้เสียหาย
เป็นศูนย์กลางรวบรวมผู้เสียหาย

อย่างของคุณลุงชำนิดเนี่ยคือได้
คือคุณลุงชุวิตเขาดำเนินการเองหรือว่ามารวมกับของคุณหนุ่มด้วย
ผมเป็นคนติดต่อเขาครับ

ลุงต้องมานะคือถ้าลุงไม่มาลุงจะไม่ได้คืนนะอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคือที่เราหัวเราะนี่เราไม่ได้หัวเราะความเสียหายของคุณลุงนะ
แต่แบบคุณลุงใจดีตั้งแต่วันนั้นแล้วคุณลุงรู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องไปตามมาใช่ไหมคะลุงต้องมาลุงต้องมา
แล้วตอนนี้มีอีกกี่คนคะที่ คือดิฉันจะแบ่งยังไงดีคะทนายรัชพลด้วยคือว่า
ฉันจะแบ่งว่ามีผู้เสียหายแจ้งความไม่แจ้งความมีไหมคะหรือว่าทุกคนแจ้งความหมดแล้ว
คือการแจ้งความตอนนี้ผมดูแล้ว น่าจะต้องไปแจ้งความกันใหม่
เพราะว่าจากใบแจ้งความมันยังมันเป็นการแบบลงบันทึกเพื่อเป็นหลักฐานอะไรเท่านั้นเองครับ
หมายถึงจุดเดี๋ยวนี้เรานั่งคุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแจ้งความใหม่เหรอ

แล้วที่แจ้งความเอาไว้กันแล้วเหรอคะ
ใช้ไม่ได้มันเป็นแจ้งความบันทึกลงบันทึกประจำวันอะไรอย่างนี้เอง

ครับคือคดีคดียักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นคดีที่ยอมความกันได้
ต้องแจ้งความบอกตำรวจว่าให้ดำเนินคดีไปจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้

ถ้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเฉยตำรวจทำอะไรไม่ได้

ไม่เป็นคดีเลยคือตามออกหมายเรียกออกหมายจับอะไรไม่ได้เลย
งั้นเอาใหม่คือเอางี้อันนี้เดี๋ยวไปถามคุณพีรพัฒน์อีกที

เอาจำนวนผู้เสียหายไม่เกี่ยวกับว่าแจ้งความไม่แจ้งความได้คืนหรือยังไม่ได้คืน
ผมรู้นะครับตอนนี้มีประมาณสิบสองคนครับ
คนแบบเดียวกันหมดไหมคะคือเอาทองไปจำนำไปถ่ายแล้วไม่ได้แบบเดียวกันหมดไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่องจำนำทองจะมีประมาณเก้าคนแปดเก้าคนครับ
แล้วก็มีเรื่องช่อกงอีกประมาณ สองถึงสาม คนครับ

คือมันมีข่าวออกมาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นลักษณะเช่นตกลงกันว่าเหมือนกับจะซื้อขายทองกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ยังได้ไม่ครบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะมีหลายแบบนะคะ
หรือแม้กระทั่งมีข่าวว่ามีเพื่อนสนิทใช่ไหมคะขอยืมเงินกันก็จะมีปัญหากันแบบนี้
อันนี้ถูกรวมเข้าไปด้วยภายในสิบสองคนไหม

ซึ่งในสิบสองคนนี้ทุกคนแจ้งความไหมคะ
ไปแจ้งความกันหมดแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่าการดำเนินการของตำรวจคือลงแค่บันทึกประจำวัน
หรือเป็นแค่หรือเป็นอ่า
เป็นเลขเป็นเลขแจ้งความเลยใช่ไหมคะ
ก็เพื่อนยืมเงินกันนะครับแล้วก็จ่ายเช็คให้

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือที่ที่มาวันนี้เนี่ยคือเอาตรงไปตรงมา
จะช่วยตามให้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องทะเลาะวิวาสอะไรกันนะคะ
ก็จะช่วยตามให้เดี๋ยวเราจะลองพยายามขอสายเจ๊หมวย
เมื่อวานทางโปรดิวเซอร์นะคะทีมงานได้โทรศัพท์ขอถามเหมือนกัน
ตกลงเป็นไงคะไปเจอกันเรียบร้อยไหมเจ๊หมวยก็บอกไม่สบายนั่นแหละนะคะ
แต่เดี๋ยวจะลองโทรศัพท์ดูน่าจะรับโทรศัพท์ได้เมื่อวานรับได้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไล่เรียงกันอีกทีเพราะว่าถ้ามีคนประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คน
แล้วก็ไม่ได้มีรูปแบบเดียวอันนี้น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่า
ตกลงที่แจ้งความไปตกลงตำรวจบังคับคดีแบบไหนเรียนไม่รู้เรื่องกฎหมายเลยนะ
ตำรวจบังคับคดีแบบไหนต้องแจ้งความใหม่ไหมแล้วบางของบางคนน่าจะไปแจ้งความไว้นานแล้วด้วยป่ะ ประมาณครึ่งปีแล้วป่ะ เกือบปีแล้วว่าได้รวม อ๋อ อะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องกฎหมายบ้างค่ะเอาตกลงยังไงเขาต้องทวงกันเอง
หรือว่าจริงแล้วสามารถให้ตำรวจสนราชบุรณะเป็นคนดำเนินการได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราพยายามติดต่อเจ๊หมวยอยู่นะคะตอนนี้ถ้าถ้าเกิดชมรายการ
รบกวนเจ๊หมวยเปิดโทรศัพท์นิดนึงนะคะจะได้คุยกันว่าเอ๊ะตกลงวันไหนดีนะ
ชัดไปเลยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
มาทนายมาที่ทนายรัชพลก่อน
สรุปว่าทั้งหมดไม่ว่าจะใครเคยแจ้งความไว้เมื่อไหร่อย่างไรก็แล้วแต่
แจ้งใหม่เถอะใช่ไหมคะ
คือจริง มันต้องดูเอกสารนะครับ กำลังจะหมายความว่าอย่างนี้ไหม
แต่ว่าถ้าจริงแล้วไปแจ้งใหม่ดีกว่าครับ
ถ้าสมมุติเคยมีคนแจ้งแล้วแล้วมันลงเป็นเลขเลขคดีไว้แล้ว

ถ้ามีเลขคดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแจ้งแล้วเรียบร้อยครับผม
ถ้าใครไม่มีเลขคดีเนี่ยลองไปแจ้งใหม่ดูครับ
แล้วเราเราเช็คได้ไงคะใบที่เราเอามามันจะต้องมีเลขคดีใช่ไหม
ใช่อ่านในนั้นเลยครับอ่านในใบเลยว่ามันมีเลขคดีหรือเปล่า
เลขคดีมันดูตรงไหนคะมุมมุมขวาบน
เขาจะเขียนไว้ครับเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นคดีอาญาเลขที่นี้นี้

แต่ถ้าไม่ได้มีอันนี้แปลว่าแค่ลงบันทึกประจำวัน

ตอนนั้นที่คุณหนุ่มไปลงไว้เป็นคดีเลยไหม

คือที่แรกตำรวจลงไว้แค่บันทึกประจำวันให้ก่อนครับ อ่า
เป็นคดีแต่พอเป็นข่าวมาแล้วถึงให้ผมไปเป็นคดีให้ครับ
คือวันที่สิบหกครับ ถึงจะเป็นคดีให้ผมครับ
ต้องมีเขียนไว้เลยว่าคดีอาญาที่อะไรแล้วก็ทับปีใช่ไหมคะทับปีสองพัน
หกสิบสอง หกสิบเอ็ด แล้วแต่ที่ใครเคยแจ้ง
มีเลขคดีอาญาอย่างนี้ครับทำนองนี้
วันนั้นก็มีคนมาเตือนนะคะแขกรับเชิญที่เตือนบอกว่าต้องต้องมีเลขคดีนะ
แปลว่ามันถึงจะอยู่ในแบบงานที่ต้องตามได้ของตำรวจ

อย่างพอได้ทองมาแล้วเท่ากับว่าไม่ต้องดำเนินคดีแล้วไหมคะ

ก็เพราะยอมความได้ป่ะคะก็ไม่ต้องมีเลขคดีก็ได้
ก็ตกลงกันได้เมื่อไหร่ก็จบจะไม่ต้องมีคดี
ในทางปฏิบัติเนี่ยตำรวจจะเรียกมาไกลเกลี่ยกันก่อนครับ
ถ้าไกลเกลี่ยไม่ได้ปุ๊บบางทีก็ถึงจะรับเรื่องเป็นเป็นคดีความ
ในทางปฏิบัติตำรวจอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับ
แล้วมันต้องเป็นคดีด้วยเหรอมันจะทำให้ยากหรือเปล่าคะ
ก็เนี่ยเรียกมาคุยกันได้เมื่อไหร่ก็จบ
ก็ไม่มาไงไม่มาก็ต้องเป็นคดีเพราะว่าผู้เสียหายเขาไม่ยินยอม

ก็นั่นก็ไม่เห็นเรียกอะครับ
เอ๊ะเดี๋ยว ก็ถ้าเรียกไม่มาก็แจ้งความไปเลย
เวลาจะเรียกเวลาจะเรียกมันต้องเป็นคดีก่อนหรือเปล่า

บัญชีในระบบเขาก็โทรคุยกันก็ได้ถ้าคนรู้จักกันเรียกมาไกลเกลี่ย

แต่ว่าอย่างเคสเนี่ยมันนานแล้วมันก็ควรที่จะดำเนินคดีเป็นคดีได้แล้วครับ
ตอนที่ที่คุณเอื้องฟ้าไปนี่ตำรวจลงให้เป็นคดีหรือเป็นบันทึก
นี่เปิดเอกสารกันเลยตรงนี้เอาเอามาเลยให้มัน
ดูเรียบร้อยแล้วของคุณคุณ เอื้องฟ้า ต้องไปแจ้งใหม่ครับเป็น ไงตกลงมีเลข
อ๋อเหรอครับวันนี้ผมก็คุยกับร้อยเวรร้อยเวรก็บอกว่า
ท่านว่าไงฮะ หลายคนเนี่ยยังไม่เป็นคดี
ก็อาจจะต้องเรียกผู้เสียหายมาเพื่อมาสอบสวนกันอีกทีนึง
แบบนี้มันหาเลขไม่เจอใช่ไหมคะครับผม
รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไร อ่า อันนี้ก็เป็นบันทึกประจำวัน
บันทึกประจำวันแจ้งไว้เป็นหลักฐานพวกนี้ก็จบกันแจ้งก็จบ
อย่างที่ร้อยเวรวันนี้บอกครับก็ต้องเรียกผู้เสียหายมาคุยกันใหม่
มีเลขคดีไหมคดีอาญาเลขที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีไหมมีไหมไหนเอามาเอาเลย
คุณลุงเอาของคุณลุงมาให้จอมขวัญเลย

ของคุณลุงผมดูแล้ว ก็ต้องไป ต้องไปแจ้งใหม่ เหมือนกันเอาเป็นยังไงแจ้งใหม่เหมือนได้เหมือนกัน

คือเลขจะต้องขึ้นไว้แบบให้เห็น จึงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ก็บันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็จบไง

ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับ

ผู้เสียหายไปแจ้งความเป็นคดีไหมคะ

เพราะผมว่าผมเป็นคนแนะนำว่าต้องไปแจ้งใหม่นะครับ

นับแต่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิด

เพราะออกข่าวนี้มันค่อนข้างที่จะรู้เรื่องแล้ว
อย่างของคุณพีรพัฒน์เนี่ยพอจบไปแล้ว
เขามีสิทธิ์ที่จะแจ้งในลักษณะ

มันเป็นเรื่อง ของคุณพีรพัฒน์เนี่ย อะไรแบบเนี้ย
แล้วถ้าสมมุติเขาเกิดไม่ยอมเนี่ยได้ไหม ได้ครับ
คือที่ผมยอมความคือตำรวจบอกแบบนี้ครับว่า

ไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปได้

แต่เขาบอกว่าดำเนินคดีต่อไปไม่ได้แล้ว

ก็ได้ของคืนแล้วจะไปแจ้งอะไรเขาอีก

แต่ได้ของคืนแล้วนะ เป็นคดีอาญา

ไม่เกี่ยวว่าคุณจะเอาของคืนหรือไม่ของคืน ซึ่งสมมุตินะคะคุณผู้ชมแค่สมมุติคือถ้า
ว่าเขาได้ทองคืนแล้วคดีที่จะดำเนินคดีเนี่ย

อาจจะติดนั่นติดหนี้ใดก็จริง

เขาอาจจะถูกก็ได้เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่

แต่ไปว่ากันไปพิสูจน์กันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ทั้งสองท่านอันนี้ทนายเขาแนะนำตำรวจไม่ได้แนะนำใช่ไหม
ทนายแนะนำว่าทั้งสองท่านไปแจ้งความใหม่ขอเป็นเลขคดี

ถ้าสมมุตินะคะเป็นแค่ลงบันทึกประจำวันหรือเอกสารอื่นที่

เวลาตำรวจจะเรียกเจ๊หมวยมามีอำนาจเรียกได้ไหมคะ
อำนาจคือถ้าเขาใช้การโทรศัพท์เองโดยความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยก็ได้

ต่อให้ไม่เป็นไม่มีไม่มีเอกสารเป็นเลขคดีอ๋อได้เหรอคะ

ก็หมายเรียกเป็นพยานไงถ้าคดีมันมีมูล
ก็เป็นหมายเรียกพยานแล้วถ้าสมมุติว่าค่อนข้างแน่ใจว่า
คุณกระทำความผิดก็อาจจะออกหมายเรียกเป็นหมายเรียกผู้ต้องหา
งั้นก็ไม่ต้องแจ้งความเป็นให้มันเป็นเลขคดียุ่งยากก็ได้
ต้องแจ้งความก่อนครับถึงจะเป็นคดีได้
เอาไงเรื่องฟ้าขี้เครียดแล้วเนี่ย
เครียดตั้งแต่นัดแล้วเลื่อนแล้วเนี่ยใช่ไหม
เอาไงคะตอนนี้กะว่าน่าจะจบไหม
เพราะว่า คาดเอาเองเจ๊หมวยอาจจะดูรายการอยู่ก็ได้นะ
เพราะเขารู้ว่าเราจัดรายการ ก็อยากให้จบพรุ่งนี้
เขานัดพรุ่งนี้ก็คือจบพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังหวังว่าจะได้เจอกัน
ถามตำรวจไหมว่าเอ๊ะถ้าพรุ่งนี้ไม่มาถามตำรวจเผื่อไว้ไหมคะ
ถ้าไม่มาให้ต้องไปยังไงตำรวจจะไปที่ร้านให้ไหมหรือยังไง
อันนี้ยังไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้คุยกับตำรวจ ยังไม่
วันที่สามสิบเอ็ดเขาจะไปคืนที่สอนอ

เดี๋ยวขอลองพยายามโทรหาเจ๊หมวยอีกที
จะได้นัดกันอีกทีเผื่อน่าจะจบง่าย

เอามาให้ทีนึงไม่ต้อง
คือทีละบาทอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็มาเหมือนว่าเซ็น

ไม่มีไม่มีทองเอามาให้เราละ

ครับผม ได้ทองเมื่อไหร่ได้ทองล็อตแรก

ช่วงห่างไปประมาณสัก

ส่วนหนึ่ง ครับผม แล้วอีก
ส่วนหนึ่งที่รู้ว่าไม่ได้แน่ๆเนี่ยสามแสนเนี่ยเมื่อไหร่ เออ
ช่วงประมาณเดือนเดือน

ใบแรกก็เดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ ก็เด้ง กุมภาเด้ง มีนาเด้ง เมษาเด้งครับผม
ก็ไม่สามารถชำระเงินได้เอาเช็คเข้าไปขึ้นก็เงินในบัญชีไม่พอจ่ายอะไรประมาณนี้ครับ
ตั้งแต่เช็คเด้งเนี่ยตั้งแต่เดือน กุมภาเนี่ยก็จะมีพี่เขาจะ ไปหาที่ร้านประจำเลย
ก็จะอ้างว่าเดี๋ยวขอเวลาสักสองวันนะสามวันนะเดี๋ยวจะเอาเงินสดเข้าไปให้
เช็คที่มันเด้งออกมาอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่เคย
คุณผู้ชมคะทางรายการพยายามติดต่อเจ๊หมวยอยู่นะคะเพราะว่าคือจริงๆก็อยากให้ได้คุยกันเนาะอย่างน้อยก็ อ่า
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือที่พยายามติดต่อเจ๊หมวยเพราะว่าอยากให้เจ๊หมวยได้พูดบ้างนะ
ว่าการเลื่อนรอบล่าสุดตกลงเอาวันไหนดีนะคะแล้วเลื่อนไปทำไมถึงเลื่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็ฟังจากเมื่อวานนี้ที่ทีมงานโทรหาเจ๊หมวย
ตอนแรกจะเชิญมารายการนะคะจะได้ได้มาพูดบ้างนะคะก็บอกว่าป่วยตามที่บอกคุณเอื้องฟ้านั่นแหละ
ป่วยปวดคอใช่ไหมคะแล้วรู้สึกอาจจะจะใส่อุปกรณ์อาจจะเป็นเฝือกหรือเดี๋ยวอาจจะเรียกไม่ถูก
เขาบอกคอเคล็ดค่ะอ่าใช่ใช่เมื่อวานก็บอกทีมงานเราแบบนั้นว่าป่วยอยู่นะคะ
แต่ทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่อันนี้เรื่องคุณลุงชำนิเราฟังไปแล้วของคุณเอื้องฟ้าฟังไปแล้ว
ของคุณหนุ่มได้คืนไปแล้วมีนอกเหนือจากท่านเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ
กรณีตกลงการซื้อขายทองกันมันมีคดีอะไรอีกที่คุณหนุ่มรับรวบรวมเอาไว้ให้ตอนนี้ค่ะ
ก็จะมีเป็นยืมตังค์ คนรู้จักกับเขาที่เป็นเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ยืมทีละเจ็ดแสนบ้างสามแสนบ้างอะไรจนครบล้านเจ็ดนะครับ
แล้วทีนี้พอจะจ่ายคืนเขาทีไรให้มาเช็คก็เด้งทุกทีครับ
แล้วก็มีอีกลายหนึ่งที่ คล้ายเป็นหุ้นส่วนคือไปฝากทองไว้ที่ร้านเขา
เพื่อขายอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้เพื่อได้ส่วนแบ่งเป็นส่วนต่าง
แต่ละเดือนสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ครับ
มค่ะเป็นธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาไปลงทุนไว้หกแสน แล้วเขาก็ได้เขาก็บอกได้ประมาณเดือนละห้าพันถึงหมื่น
บางทีก็สองหมื่นอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นส่วนต่างแต่ว่าช่วงหลังมาไม่ได้แล้วครับ
บอกว่าทั้งต้นทั้งดอกไม่ได้ก็คือแล้วก็ทองก็ไม่ได้คืนอะไรก็ไม่ได้คืนสักอย่างครับ
เห็นมีกรณีเรื่องเรื่องรถยนต์อะไรยืมเงินไป ไปถ่ายรถอะไรยังไงด้วยไหมคะ
ผมดูในข่าวเหมือนกันนะดูในข่าว

ทีนี้ดูลักษณะแล้วเอาอย่างนี้นะคะถ้าซึ่งคุณหนุ่มอาจจะรู้ละเอียด
เพราะว่าเห็นของหลายเจ้าใช่ไหมคะดูแล้วคือที่ร้านเนี่ยอาจจะมีปัญหา
เรื่องของการดิฉันใช้คำว่าอะไรเรื่องของการทำธุรกิจไหม

เป็นเรื่องของธุรกิจเขานั่นแหละนะคะแล้วก็สุดท้ายมันก็ส่งผลกระทบต่อกันมา คำ ใช่
ถามคือว่าเอาจริงเอาใจคนตอนนั้นที่แบบคนก็อาจจะรู้สึกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วสุดสุดขีดแล้วเนี่ยนะคะที่ไฟกันตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าเจ๊หมวยยังไม่มีคืนอันนี้คิดเผื่อนะแต่อยากให้ได้นะคะสมมติยังยังไม่ได้ยังคืนไม่ไหวจริงๆไม่มีคืนจริงๆแล้วเลื่อนไปเรื่อย
คุณหนุ่มคิดว่าคือตอนนี้อารมณ์ผู้เสียหายแบบไหนดีที่สุดที่แบบถ้าจะเจรจากัน
มันหลายคนยังไม่ได้ก็น่าจะเป็น ไปกดดันทางตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดี
ให้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อืมให้คนกลาง บังคับใช้กฎหมาย ใช่ไหมคะ
ดิฉันไม่ถามคุณลุงชำนิว่าคุณลุงถ้าเผื่อเลื่อนแล้วเป็นไงคุณลุงน่าจะโอเค
ใช่ป่ะ อ๋อนั่นแหละ เรื่องก็ตามนั้นนะ นั่นแหละคืออะไร
ก็เลื่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ แต่แต่วันที่หนึ่งเขาบอกว่าได้แน่นอนไง
ถ้าถ้าได้แน่นอนก็ดี อ่าแล้วถ้าเขาขอเลื่อนอีกสักหน่อยล่ะ
ก็ อันนี้น่าจะคุยง่ายสุดนะคือไม่ใช่อะไรค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะ
พยายามจะลองคิดแทนเจ๊หมวยว่าถ้าแบบมันมันมีปัญหาขลุกขลักจริงๆสงสัยลุงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุยง่ายสุดแล้วล่ะตอนนี้ไหม
ได้ถ้ามีปัญหาก็
กลัวไม่ได้มากกว่า ดูจากน้ำเสียงตอนที่รับปากรับคำกันแล้วว่าไงคะ
เขาก็แน่นอนเขาก็เหมือนคำพูดเหมือน ไม่แน่นอนหรอก
ปกติแล้ว คุณเอื้องฟ้าใช้ใช้บริการไปซื้อทองจำนำทองขายทองร้านนี้บ่อยไหมคะ
ก็เคยมีแต่ก่อนค่ะหลายปีแล้ว
เห็นร้านนี้มานานแล้วใช่ไหมคะ อยู่คุณเอื้องฟ้าอยู่แถวนั้นมานานแล้วใช่ไหมคะ นานแล้ว นาน

ก็ประมาณ สองสาม โลค่ะ ค่ะ สองสามโล

เห็นทุกวันผ่านทุกวันผ่านทุกวัน
ของคุณเอื้องฟ้านี่ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวของคุณหนุ่มนี่ไม่รู้มาก่อนเลยว่า

แต่ว่าไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ

ค่ะไปถ่ายก็คือให้เลย

ประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
เรื่องฟ้าได้เผื่อไว้ไหมคะว่าจะรอได้ถึงเมื่อไหร่
อันนี้พยายามเจรจาแต่รู้ว่าอยากได้คืนเพราะของเรานะ
ถ้าถ้าพรุ่งนี้ไม่เจออะเอาวันไหน

ไปพร้อมคุณลุงเขาไหมนัดนัดทุ่มตรงมัน
หนึ่งไปอีกรอบ ค่ะพร้อมคุณลุงก็ได้ แล้ว นัดที่สอนอก็ได้ เอาที่สอนอเลยค่ะที่ร้านไม่ไปหรอก เดี๋ยวนะของของคุณเอื้องฟ้าเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดคือพรุ่งนี้นัดที่สอนอ กี่โมง ห้าโมงเย็นอ่า ค่ะ เขาบอกห้าโมงเย็น

ไม่งั้นเราเปลี่ยนไปสอนอไปเลยราชบุรณะ

ไม่ทราบว่าเจ๊หมวยจะดูอยู่แน่หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าไง

แต่เดี๋ยวถ้าคุณลุงไปโรงพักเดี๋ยวค่อยว่ากัน

แล้วยังไงคะทนายจะเอาไงต่อ
คดีนี้จริงมันเป็นเรื่องที่ยอมความกันได้นะครับ
อยากให้เจ๊หมวยเนี่ยมามาคุยนะครับ
เพราะว่าถ้าคืนเงินมันก็จบ

มันสามารถจะผัดผ่อนผัดผ่อนไปได้อีกเยอะไหมคะ?

ก็ง่ายจะตายมันก็จบง่ายครับ
ขอให้แบบสื่อสาร ใช่ครับผมไม่ใช่หายหนีหายไปเลย
จริงแล้ววิธีการควรจะติดต่อกันผ่านตำรวจราชบุรณะ

ยังไงก็ได้ครับให้ให้มาคุยกันนะครับ

กำลังจะบอกคุณหนุ่มไม่น่าจะเหมาะ

หมอไปเออ ครับผมรับอาสาก็ได้ ถ้าเขา
ทนายรัชพลแต่ว่าคนที่ต้องเป็นศูนย์กลางตัวกลางจริงเนี่ยก็คือตำรวจ

ครับเราให้ตำรวจช่วยได้นะครับ

ไม่มีครับก็ตอนนี้ยังยังเคว้งเลยยังไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า

ก็ต้องรอรอฝากทางเจ้าหน้าที่ครับ

คุณหนุ่มเนี่ยตอนนี้รับเอ๊ะเขารับอำนาจมาทวงแทนคนอื่นได้ไหมคะ

เพราะบางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะแบบเป็นข่าวคราวเนอะ
เดี๋ยวจะมีปัญหาเข้าใจกันในครอบครัวใดก็แล้ว
แต่คุณหนุ่มมีใครให้คุณหนุ่มทำแทนยังคะ?

แค่มาบอกไว้ว่าโดนอย่างนี้อย่างนี้
ปรึกษาว่าเอออยากแบบให้ข้อมูลว่าเออ ก็โดนเหมือนกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบแล้ว

ผมก็แนะนำเออไปแจ้งความแล้วก็มารวมกันอะไรอย่างนี้
เพื่อกดดันทางตำรวจให้ออกกำหนดใช้กฎหมาย

คือถ้าเขาเลื่อนไปอย่างนี้มันเป็นแค่สัญญาปากเปล่าใช่ไหมครับ
ให้มาเป็นรายลักษณอักษรเลยว่าจะคืนภายในวันนี้

แล้วก็ถ้าไม่คืนภายในวันนี้จะมีความผิดอะไรอย่างนี้เลยครับ
ให้เป็นเอกสารที่เจ้าเจ้าพนักงานอะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพยานเหรอคะ ตำรวจเป็นพยานเรื่องพวกนี้ได้ไหม ใช่ ครับ
ได้ครับก็เป็นเป็นการลงบันทึกประจำวันไงฮะเขา ทำกันเยอะแยะไปครับ ครับ สามารถทำได้ครับ อ๋อ อ๋อ
ไปที่สอนอล่าสุดวันไหนคะ แล้วคุยอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ วันนี้ครับ
ก็วันนี้ไปเจอคุณโทรผมโทรไม่เจอใครก็เลยโทรหาท่านเอกพล

ไม่เจอเจ้าหน้าที่ที่ที่ทำเรื่อง ครับก็เลยโทรหาท่านเอกพลเป็นเป็นพนักงานสอบสวนอ๋อ
ท่านบอกว่าโทรหาท่านบุญนำดีกว่าพอโทรหาท่านบุญนำท่านบอกว่าโทรหาท่านเอกพลดีกว่า
เป็นใครกับใครคะ อ่าน่าจะเป็นพนักงานสอบสวนนะครับผมครับเสร็จแล้ว ก็เลยผมก็บอกท่านท่านบุญนำว่าผมเพิ่งวางสายจากท่านเอกพลเมื่อกี้เขาบอกให้โทรหาท่านบุญนำ ก็เลยก็เลยโยนกันไปโยนกันมาครับแต่สรุปว่าท่านบอกว่าวันนี้จะออกหมายเรียกให้ ท่านบอกใน อ่า วันนี้
สายใช่ครับก็มีนักข่าว นั่งฟังอยู่เหมือนกัน ครับ ครับ อ่าอ่าจะออกหมายเรียกให้เรียกแต่แต่เรียกมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่ไม่ทราบครับก็ภายในเจ็ดวัน ครับภายในเจ็ดวันเนี่ยจะต้องมีเห็นเห็นผล ครับตามที่ท่านพูดนะถ้าท่านออกหมายเรียกจริงๆ ครับ อืม แต่จะไงคะเนี่ย ก็เขินเขินเขินแล้วนะเนี่ยเนี่ยแทง ก็ต้อง
ต้องหวังพึ่งทางเจ้าหน้าที่แล้วล่ะครับเพราะว่านี่ก็ประชาชนก็ไม่สามารถที่จะทำ
ไม่สามารถจะไปออกหมายเรียกเข้ามาได้เนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกแล้วไม่มาเนี่ย
อาจจะออกหมายจับได้เลย ถ้าเขา ฮะ มันแรงมันแรงขนาดออกหมายจับได้เลยเหรอคะ
ครับก็ท่านบอกว่ามีบางคนแจ้งความไว้แล้วก็มีก็สามารถออกหมายจับได้
หมายเรียกไม่มาปุ๊บเนี่ยเขาแสดงว่าคุณอาจจะมีพฤติการหลบหนี
อ่าเข้าใจคือที่ว่าอะไรหมายเรียกสองครั้งไม่มา ก็ ขอ อำนาจศาล ใช่ใช่ ครับออกหมายจับ
หมายจับไม่คืออย่างนี้นะไม่ไม่ได้ดูหมินเงินน้อยไม่ใช่นะแต่ว่าคดีที่แบบมูลค่าเท่านี้
ก็ได้ แล้วก็เหมือนกับแบบข้อหาไม่ได้แบบโอ้โหหนักโทษสูงอะไรอย่างเงี้ย
คือออกหมายเรียกหมายจับได้ตามปกติ ได้เลยครับก็มันเป็นความผิดฐานยักยอกครับ ครับ อืม
ถ้าถ้าเข้ารักษณะแบบนี้นะคะถ้านะถ้าถ้าจะเป็นคดีมันจะเป็นฐานยักยอก
ใช่ครับ แล้วที่คุณหนุ่มเล่าเนี่ยจะไปถึงช่อโกงอะไรขนาดนั้นเลยป่ะคะ
คดีเช็คก็ส่วนหนึ่งแล้วคดีเช็คเนี่ยเขาออกหมาย
เขาเรียกว่าอะไรลงมาแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ เป็นคดีกันอยู่แล้วใช่ครับผม อ๋อเขาเป็นคดีกันอยู่แล้ว
ตำรวจรับดำเนินคดีแล้วแต่เหลือพวกยักยอกเนี่ย

นายรัชพลยังไม่เคยได้คุยกับตัวเจ๊หมวยเองเลยใช่ไหม

อยากให้แบบศูนย์กลางมาเป็นคนนี้ไหมเพราะคนนั้นเขาไม่เอาอยู่แล้ว

คุณหนุ่มไม่เหมาะ คุณหนุ่มไม่เหมาะจะคุย

เพราะว่าฟาดกันมาแรงเหลือเกินใช่ไหมคะ

ไปสอนอเนี่ยแล้วไปคุยกันผมก็ไปอยู่แล้ว
เพราะผมก็ต้องไปตามผู้เสียหาย

ให้แน่ก่อนว่านัดจริงหรือเปล่ามาหรือเปล่า

ก็คราวที่แล้วของลุงชำนิก็นัด
ผมไปถึงสอนอเกือบถึงสอนอแล้วนะ

นัดบ่ายสามบ่ายสองเนี่ยผมจะถึงสอนอแล้ว
โทรมาบอกว่า เจ๊หมวยยกเลิก

เห็นเป็นคดีไม่ใหญ่มากหรือเปล่า

ยังไม่ใหญ่อีกหรอครับออกข่าวทั่วประเทศแล้ว ครับ
ผมว่าผมอยากให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีหน่อยครับ
เพราะว่าอย่างแต่ละท่านนี่ก็น่าสงสาร

อันนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งไปตั้งเท่าไหร่

เพราะว่าวันนั้นตอนที่ตกลงกันกับเจ๊หมวยในรายการ

คือคุยครั้งหนึ่งอาจจะวันที่แตกต่างออกไป

นี่เราต้องมานั่งคุยกันอีกไหมคุณลุง
น่าจะ น่าจะ เอา

ฝากทนายรัชพลดำเนินการเรื่องกฎหมาย
ส่วนอันนี้เป็นผู้รวบรวมข้อมูลผู้เสียหาย
แต่ไม่ใช่ตัวกลางเจรจาให้คนนี้เจรจาให้
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ